ในช่วงนี้เดี๋ยวพาไปขอพรกันบ้างดีกว่า ไปค่ะ
นี่เลยสถานที่ฮิตยอดนิยมคำชโนธ

ไปดูว่าได้เจออะไรกันบ้างนะครับ

วังนาคินดินแดนพญานคราชปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาล่ะครับ
คุณผู้ชมครับที่จังหวัดอุดรธานีชื่อนี้ใครก็รู้จัก

ลังศรัทธายังคงเต็มเปี่ยมน้องใบตอง
เพราะช่วงเทศกาลออกพรรษาแบบนี้
คนไปกราบไหว้ขอพรกันเยอะมาก

เขามีการทำพิธีไหว้ที่จุดบวงสวงด้านหน้า
ทุกคนเนี่ยเขาก็มาเพราะว่าเชื่อว่าที่เกาะคำชโนธเนี่ย
คือที่ขึ้นลงของพญานาคตามความเชื่อ

เพราะเชื่อว่าจะสำเร็จสมดังหวังทุกประการเลยทีเดียว

เรื่องงาน เรื่องเงินเรื่อง สุขภาพ และ
และที่สำคัญ คือ

ยกมือไหว้ขอพรกันไปนะครับ

เขาบอกว่าประชาชนผู้มีความหวังในชีวิตรายสิบห้า

ขันน้ำมนต์แล้วก็มีเทียนเนี่ยหยดลงไปหยดลงไปหยดลงไป

ว่ามันเป็นเลขอะไรเพราะมันคดเคี้ยวเลี้ยวเลื้อย

ก็คือ สี่ หก สอง และ สอง ศูนย์

ผมไม่ได้บอกผมมาเล่าต่อให้คุณผู้ชมฟังอีกที
นี่ใช่ไหมตามที่เห็นนี่เลยใช่ไหมคะ

แล้วดูยังไงก็ไม่รู้ ออกเป็นเลขอย่างนั้น
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมครับ

มันเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่นั่นเขาเห็นกันมาแบบนี้
ผมไม่ได้ไปดูเองผมเล่าให้ฟังเฉย

ฟังหูนี้ปั๊บก็รีบเขียนจดแล้วจำเข้าไปในสมองทันที

กลองก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย